เคยเห็นรอยเท้ามนุษย์โบราณไหม ยังไม่เคย ไม่เคยเห็น กับตา ไม่เคยเห็นของจริงนะเออไม่เคยเห็นกับ ตา เขาบอก ว่า ที่นี่นะครับชาวบ้านบูชานับมาแล้วก็ ครับ
อยู่บนยอดเขานะครับที่อำเภอป่าติ้วบ้านโคกกลางจังหวัดยะโสธร
ฮะ ครับ มองเป็นปั๊บนี่ครับ
เขาบอกว่าชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาท

พอมองเข้าไปใกล้ครับรอยเท้าคาดว่าเป็นของมนุษย์โบราณ
ที่ถูกพบที่บริเวณลานหินบนยอดภูน้อย
ใกล้กับหมู่บ้านโคกกลางตำบลโคกนาโก
นะครับคาดว่าเป็นรอยเท้าเป็นรอยเดียวนะครับรอยใหญ่มาก
นายเซี่ยวศรีลาพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านโคกกลางก็เล่าว่า
รอยเท้านี้ถูกค้นพบโดยพระสงฆ์
ที่ปรากฏจำพรรษาในบริเวณภูน้อย

ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาท
กราบไหว้กันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
นอกจากนี้เมื่อปีพุทธศักราช
ก็มีชาวบ้านพบกระดูกสัตว์ขนาดใหญ่ที่กลายเป็นหิน

ซึ่งได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรก็ยืนยันว่า

ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับ

จึงได้นำกระดูกสัตว์ที่พบบางส่วนไปเก็บรักษาไว้

บอกว่าตอนนี้เอาไปเก็บรักษาไว้ที่วัด
แต่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาสำรวจพื้นที่บริเวณภูน้อยตรงนี้หน่อย
แล้วก็อยากให้ผลักดันอยากให้พัฒนา
เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมค่ะ

เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติในอนาคตด้วย

มันไม่ได้มีแค่รอยเท้าที่พบตรงนี้
แต่ยังมีดอกไม้ป่านานาชนิดอีกเยอะเลย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติ

ถ้าเป็นรอยเท้ามนุษย์โบราณจริงนะฮะ

ผมก็เพิ่งเห็นแบบใหญ่ ๆ อย่างนี้แหละฮะ ครับ ค่ะ

ถ้าเดินไปแล้วก็เมื่อยก็อะไรต่างเหมือนการออกกำลังกายก็ดีนะครับ

สนใจก็ลองติดตามไปดูที่ป่าติ้วยะโสธร